เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์
คุณผู้ชมคะผลงานแสดงภายในนิทัศกาลครั้งนี้ยังไม่หมดนะคะ
และตอนนี้เรากำลังจะไปต่อกันที่ภายในมุกกระสันค่ะ
กระสันเอาไว้ทำอะไรคะปกติแล้ว
ก็คือมุกหรือพื้นที่ที่เชื่อมระหว่างพระที่นั่งองค์หนึ่งกับอีกองค์หนึ่ง
ซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเนื่องถัดมาจากท้องพระโรงของพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยค่ะ
บทบาทของห้องนี้มันเป็นที่ที่จะให้ข้อมูลคน
สังเกตนะห้องแรกไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ที่เราทำกันแบบนี้มันเป็นเพราะห้องแรกเราไม่อยากบังคับทางใครเลย
และหาช่องเส้นทางอาจจะสร้างขึ้นมาเป็น story ของเขาเอง
เพื่อที่จะเพิ่มความรู้ของเขาจะถัดจากห้องนั้น
ช่วงเวลารัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ให้น้องของท่านน่ะพระปิ่นเกล้า ค่ะ

นี่คือสำคัญมากเลยนะ เพราะมันทำให้ระดับของวังมันขึ้น ฐานะของวังขึ้น
รอสี่ สถาปนาให้มันมีสามหลังขึ้น
พระพาสูงจริงๆคู่กับอีกหลังหนึ่งที่วังหลวงพระที่นั่งสุทัยสวรรค์
จริงเมื่อก่อนนี้พระที่นั่งสุทัยสวรรค์ในช่วงรัชกาลที่หนึ่งก็คือพระพาสูงของวังหลวง
พระพาสูงอะตอนนี้ เราก็เห็นกันว่าไม่มีแล้ว แต่ถ้าเราขึ้นไปเราจะเห็นตำแหน่งเก่า ค่ะ
เราจะมองออกไปถึงสนามหลวง เราจะเจอองค์นี้ ค่ะ

นี่คือขึ้นมาจากภาพจริง
ปีที่แล้วที่น่าสนใจคือรูปถ่ายอันนี้ไม่มี
เมื่อก่อนเนี่ยคนเราก็ไม่ทราบเลยว่าวังหน้ามีพระผาสูงนะ
น่าจะเป็นที่หอศิลป์มีการจัดแสดงของภาพถ่ายเก่า
รู้สึกว่าเป็นคนกรมศิลป์เขาก็เปิดหนังสือของนิทรรศการ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะนี่คือพระพาสูงอะ
เป็นครั้งแรกสามปีที่แล้วถ้าเราเห็นว่าวังหน้ามีแบบนี้ด้วยเนี่ย
ถ้าเราดูตัวประกอบของสถาปัตยกรรมนะ
ถ้ามันจะเป็นวังที่มีกษัตริย์นะคะ
ตัวประกอบมันก็ต้องเปลี่ยนไปเพื่อที่จะยกฐานะของวังขึ้น
ตัวลำยองอันนี้ถ้าสังเกตของพระบาทสูงเนี้ย

อันนี้มันไปเป็นตัวประกอบอยู่ในวังที่มีกษัตริย์
พลับพลาสูงเป็นอาคารที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว
ใช้สำหรับเป็นสถานที่ชมการซ้อมรบการฝึกทหาร
หรือการฝึกกีฬาของพระเจ้าแผ่นดิน
ซึ่งเคยตั้งอยู่บริเวณกำแพงวังฝั่งตะวันออก
หรือบริเวณท้องสนามหลวงที่ภายหลังได้มีการลื้อถอนออกไป

แล้วก็มีแผนที่ด้วย

คือ
เขาไม่ทราบว่าคุณใหม่เคยเห็นหรือเปล่า

ก่อนที่มันเริ่มจะหายไปจริง
มันเป็นครั้งสุดท้ายเลยที่เราเห็นวังหน้าที่สมบูรณ์นะ
แต่ที่เริ่มเปลี่ยนไปจริงเป็นช่วงเวลาที่สร้างถนนราชดำเนิน
อันนี้เป็นช่วงเวลาที่วังหน้าเริ่มหายไปจริง

เน้นให้ผู้ชมได้สัมผัสกับเรื่องของวัตถุ

อย่างผ้าม่านที่นำมาจัดแสดงนี้
เป็นการจำลองพระวิสูตรซึ่งใช้ในพระราชพิธีค่ะ
ซึ่งโดยปกติผ้าม่านจะใช้สำหรับการกั้นพื้นที่
จากสาธารณชนให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น

เป็นการนำเสนอให้เห็นถึงวัตถุในพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ค่ะ

คนที่มาร่วมงานยังสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายประวัติศาสตร์ผ่านผ้าม่าน
จากการตัดชิ้นผ้าม่านจำลองนี้ให้เป็นชิ้นเล็ก
เพื่อเป็นของที่ระลึกอีกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะคนไทยเราเชื่อว่า
ชื่อมีความหมายและมีอิทธิพล
เท่ากับเป็นการกำหนดอนาคตของเจ้าของชื่อ
หากเป็นชื่อประมุขของประเทศยิ่ง
พิถันกว่าชื่อสามัญชน ซึ่งนิทัศกาลครั้งนี้จะทำให้เราได้ทราบถึงบทบาท

ในวัฒนธรรมไทยอีกด้วยนะคะ
เป็นเรื่องที่เราเจาะลึกเลย
ภาษาที่จะสามารถที่จะซ่อนพบความหมายเยอะ
วังนี้มันมีช่วงเวลาที่มีกษัตริย์องค์ที่สอง
ดูจากสถาปัตยกรรมจะไม่เห็นชัดค่ะ
แต่ถ้าจะดูจากภาษาจะเห็นได้ชัดขึ้น
เพราะภาษามันเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนได้หมด
มันเป็นสิ่งที่ซ้อนพวกความหมายเยอะ
เลยจะเห็นได้ชัดขึ้น

ชื่อของทุกองค์นะเหมือนกันหมดเลย
ใครขึ้นเป็นกษัตริย์ก็ได้ชื่ออันนี้

มันจะเป็นวิธีตั้งชื่อสำหรับกษัตริย์ทีเดียวเลย
จากชื่อตอนท่านขึ้นไปรอสี่นะคะ

ที่เราจะเห็นว่ากษัตริย์จะมีการเอ่ยชื่อพระนาม
เลยเราจะเห็นผ่านชื่อว่าจะมีการเอ่ยชื่อมงกุฎพระนามของท่าน

รอสีเองนะไม่ได้แค่ยกน้องให้ขึ้น
ท่านก็ยกตัวเองให้ขึ้นสูงกว่าอีก
จะมีการตั้งชื่อมาใหม่ว่าปรง
เมื่อก่อนเนี่ยวัฒนธรรมไทยเราจะมีบวรประโลมใหม่
มันคือว่าชื่อมันจะสูงกว่าหน่อยหนึ่ง
ที่ทำแบบนี้คือรอสี่อยากให้คนสามารถที่จะเอ่ยชื่อท่าน
ว่าท่านไม่ได้แค่อยู่ในโลกที่เป็นเทวดานะ ค่ะ
ท่านอยู่ในโลกมนุษย์ให้คนสามารถที่จะเอ่ยชื่อ
รู้ว่าท่านอยู่ในโลกนี้จริงๆนะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถซึมซับประวัติศาสตร์
เสียงดนตรีได้ด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นการอ่านบทเพลงยาว
พระราชนิพลของสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ประกอบเพลงอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
หนึ่งอย่าพึงทำปากมาก รู้สิ่งใด ในนี้มีเพลงนะคะคุณใหม่
ก็คืออันนี้มันเป็นผลงานของตุน
ส่วนอพาร์ตเมนต์คุณป้ามาจากนักร้องของอพาร์ตเมนต์คุณป้า

เขาก็เอาพระราชนิพลของพระปิ่นเกล้านะ

เขาจะพูดไปถ้าสังเกตนี่คือเสียงของตุลนะ ค่ะ ถ้าจะว่าไป
เพราะเขาต้องการให้บางทีมันเป็นเรื่องราวที่ใหม่
แต่มันโยงกับอดีตใช่ป่ะทุกอย่างที่เราทำหมดเลย
เป็นวิธีจัดเพลงที่เข้าข้างใหม่
ที่คนที่อยู่ในปัจจุบันอาจจะชินและเข้าถึงได้ง่ายขึ้น

คนจะเข้าไปถึงข้อมูล ได้ พยายาม ฟังว่าเอ๊ะในเนื้อเพลงพูดถึงเรื่องราวเกี่ยว กับอะไร อืม
ทำไมเราถึงต้องแปะแผ่นทองคำเปลวลงไปบนกล่องคะ เพราะงานนี้จริงๆแล้วเขาต้องก

ให้คนเข้ามาครั้งแรกและงง งง

ทุกอย่างเราก็ต้องเข้าใจถ้ามันใหม่คนก็ต้องกระเทือน

ซึ่งวันนี้ใบตองได้เข้ามาชมในนิทัศกาลแบบเต็มรูปแบบนะคะ

บอกตรงนะคะคุณหมายไม่เคยได้มาชมนิทัศกาลแบบนี้มากสักเท่าไหร่
แต่ว่าถามว่ามันเข้าใจอะไรได้ยากไหมก็ไม่นะคะ
เพราะว่าเราสามารถตีความผ่านมุมมองความคิดของตัวเราออกมาที่แตกต่างกันได้
อย่างที่คุณหมายบอกว่ามันอาจจะไม่มีอะไรผิดหรือว่าไม่มีอะไร ถูก ไม่มีอะไร ถูก
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมายมากค่ะ

คุณผู้ชมคะแม้ว่านิทัศกาลจะจบลงไปแล้วนะคะ
แปลงร่างอดีตในหลืบแห่งปัจจุบันได้ช่วยย้ำเตือนถึงรากเง่าทางประวัติศาสตร์
ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติที่คนไทยทุกคนควรหวงแหนและสัมผัสอย่างเข้าใจค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์